เรื่องนี้นะคะที่กาลสินค่ะมีผู้ชายคนนึงอายุก็เพิ่งจะสิบเจ็ดปี
เขาร้องขอความเป็นธรรมนะคะเขาบอกว่าเมื่อปีที่แล้วอะค่ะ
เขาขี่รถจักรยานยนต์แล้วก็ไปชนกับรถไถนาไปชนกับด้านท้าย
แต่เขาบอกว่าปัญหาก็คือรถไถนาไม่มีสัญญาณไม่มีไฟไม่มีอะไรอยู่ท้ายรถเลย
เขาก็เลยพุ่งชนเกิดอุบัติเหตุแล้วเขาถึงขั้นที่ต้องถูกตัดขาข้างขวา
กลายเป็นคนพิการเรื่องนี้ก็มีการดำเนินคดีกัน
แต่กลายเป็นว่าทางศาลท่านให้ข้อมูลมาว่าจากการพิจารณาแล้วเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
เหมือนกับว่าเป็นความประมาทของฝ่ายคนเจ็บอืมปัญหาที่ตามมาก็คือ
ไม่ได้รับความช่วยเหลือจากกองทุนยุติธรรม ตัดขาขวาไปแบบนี้เลยค่ะ โอ้นี่ขานี่ตัดไปแล้ว โอ้
แทบถึงต้นขาเลยอะ ถูกนี่นะคะนายสักกรินภูครองแข็งอายุสิบเจ็ดปีนะคะ
เป็นชาวบ้านคำขามอำเภอหนองกรุงศรีจังหวัดกาลสิน
ต้องกลายเป็นคนพิการค่ะเพราะว่าอุบัติเหตุอย่างที่บอกไป ครับ
ก็ไปพบกับตำรวจพลตำรวจรีสมนึกมิควาน
ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดกาลสินและเจ้าหน้าที่สำนักงานยุติธรรมประจำจังหวัด
น้องเขาบอกว่าเขาไม่ได้รับความเป็นธรรมประสบอุบัติเหตุตั้งแต่ปีที่แล้ว
คู่กรณีก็ไม่รับผิดชอบอะไรเลยเหตุการณ์เกิดขึ้นประมาณทุ่มครึ่ง
ขี่รถจักรยานยนต์ไปส่งเพื่อนบ้านที่โรงพยาบาลหนองกรุงศรี
แล้วก็ขี่รถกลับคนเดียวขี่ไปตามถนนหลวงสายหนองกรุงศรี
ท่าคันโท พอไปถึงจุดเกิดเหตุถนนมืดนะคะมีรถไถนา
พ่วงท้ายอยู่ด้านหน้าแต่ปัญหาก็คือไม่มีไฟท้าย ไม่ ครับ
สัญญาณไฟแจ้งเตือน นายสักกรินมองไม่เห็น
พุ่งชนท้ายแล้วชนแรง นายสักกรินเจ็บหนักเลยค่ะ
ขาขวาขาดปอดม้ามกระเพาะอาหารฉีกขาด
กู้ภัยนำส่งโรงพยาบาลหนองกรุงศรีต้องส่งต่อไปโรงพยาบาลกาลสิน
และโรงพยาบาลศูนย์ขอนแก่น หลังเกิดเหตุ ครับ
ต้องขาดสภาพการเป็นนักศึกษานะคะ
หมดโอกาสที่จะเป็นตำรวจที่เคยฝันเอาไว้
คู่กรณีก็ไม่รับผิดชอบอะไรเลย
ครับเพราะมีแสงส่องสว่างครับ ก็เลยไปชนกับ ไฟโคเล็กครับเพราะว่า ไฟโคเล็กไม่มี
ด้านแม่ของคนเจ็บค่ะ
นางสาวไพรินรัตนโกศิลป์อายุสามสิบห้าปีบอกว่า
หลังเกิดเหตุครอบครัวก็เอาเอกสารหลักฐาน

จากสำนักงานยุติธรรมจังหวัดกาลสินนะคะ
แต่ว่าในสำนวนคดีของพนักงานสอบสวนสพนกรุงศรี
ซึ่งระบุว่าลูกชายเป็นผู้ประมาทแต่เพียงฝ่ายเดียว

ทีนี้ค่ะพอสำนวนออกมาแบบนี้

ไม่สามารถขอความช่วยเหลือจากกองทุนยุติธรรมได้

ทีนี้ค่ะก็คือทางฝั่งผู้เสียหายเขาบอกว่าปัญหามันเริ่มต้นตั้งแต่ที่สำนวนคดี
ตั้งแต่ทางตำรวจของสพนกรุงศรีแล้ว
ประเมินวิเคราะห์เบื้องต้นว่าเป็นความประมาทของตัวลูกชายแม่
ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดกาลสินก็เลยบอกว่างั้นรับเรื่องร้องเรียนเอาไว้นะคะ
เดี๋ยวจะเรียกสำนวนคดีกับพนักงานสอบสวนสพนกรุงศรีที่เป็นเจ้าของคดีนี้
แล้วเดี๋ยวจะดูอย่างละเอียดเพิ่มเติมยืนยันว่าจะให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายค่ะ
อืม ก็อย่างน้อยเพื่อให้ทางญาติกับคนเจ็บเขาสิ้นสงสัยนะฮะ

ลองไปดูอีกสักรอบนึงว่าเออตกลงแล้วมันเป็นความประมาทของคนที่ขี่ไปชนท้ายแบบนั้นจริงหรือไม่อย่างไร